สองคนนี้หลายคนทราบกันดีไม่ค่อยหวานกันเลย
แต่ว่าล่าสุดนะคะพี่เป๊กฝ่ายสามีเนี่ยลงรูปพี่ธัญญาเองเลยนะ

แหมหลายคนไม่ค่อยเห็นรูปคู่สักเท่าไหร่นะ
หลายคนแซวเลยนะนี่เป็นรูปคู่ในรอบหลายปีเลยนะ
งานนี้ค่ะพี่ธัญญาเขาบอกว่าปกติก็ไม่ค่อยจะหวานกันอยู่แล้วนะ
แต่ก็จะเขินหรือเปล่านะเดี๋ยวไปฟังพี่ธัญญากันค่ะ
ไม่เขิน ไม่เขินค่ะ

ก็จริงไม่ค่อยได้อัพรูปส่วนใหญ่จะรูปลูกสักส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปรับลูกด้วยกันแล้วก็เราเหมือนแบบมันก็ถ่ายรูปไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็คงอารมณ์ไหนไม่รู้ก็ลงซะหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็มีแบบเออแบบไม่ค่อยได้เห็นลงบ่อยนะอะไรอย่างนี้
ซึ่งลงบ่อยไม่ได้หรอกเพราะไม่ค่อยได้ถ่าย

ความหวานไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของลูกนะน้องลียา
กิจกรรมร่วมกันนะคะเพราะว่าน้องลียาเนี่ยเพิ่งแบบไปแคมป์
ไปหาประสบการณ์ที่เมืองนอกก็ยกกันไปทั้งครอบครัวไปเยี่ยมนะ
เพราะว่าคิดถึงเหลือเกินคุณนะฮะ